คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวของพระรูปหนึ่งค่ะ
หลวงตาบุญชื่นวัยเจ็ดสิบสองค่ะเรื่องราวของท่านเนี่ยนะคะ
ถูกแชร์ในโลกออนไลน์เยอะมากเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นพระนักวิปัสสนากรรมฐาน
ท่านออกทุดงตั้งแต่ต้นปีนะคะ ทุดงระยะทางเนี่ยเกือบพันกิโลแล้วนะคะ ครับ
ก็เดินผ่านเส้นทางต่างต่างตามจังหวัดต่างเดี๋ยวเราให้ไปดูภาพญาติโยมเป็นร้อยเลยค่ะ
พอรู้ว่าตอนนี้ท่านมาที่จังหวัดสะแก้วกำลังจะออกจากจังหวัดสะแก้ว
แล้วก็จะเดินทางต่อเนี่ยค่ะญาติโยมก็มารอนะคะ
เพื่อชื่นชมแล้วก็คอยทำบุญด้วยนะคะเดี๋ยวลองดูค่ะ
ต่อแถวเข้าหาหลวงตานะคะ ญาติโยมที่นี่เยอะมาก เยอะจริงๆนะคะ
ดูจากคนที่มารอรับหลวงตานะคะ ดูดูค่ะ เยอะมากๆ
สองแถวสามแถวนะคะ นี่ค่ะเยอะมากจริงจริงค่ะ
ตามเสียงในคลิปภาพเลยนะคะก็เข้าแถวกันเต็มสาราวัด
วัดเขาน้อยอนุบรรพฤษอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
อันนี้คือภาพเมื่อวานรอกราบหลวงตาบุญชื่นปัญญา
วุฒิโธวัยเจ็ดสิบสองนะคะพระนักวิปัสสนากรรมฐาน
หลวงปู่มั่นภูริทัตโตก็รอคอยเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ
หลังจากหลวงตาท่านออกทุดงปฏิบัติธรรมมาถึงจังหวัดสะแก้ว
แล้วก็มาพักที่นี่เมื่อคืนนะคะ หลังจากนั้นนะคะตอนเช้าค่ะ
นี่ค่ะครับชาวบ้านที่เริ่มสายศรัทธาก็มารอกราบไหว้อยู่ริมถนน
วันนี้หลวงตาเดินออกจากวัดเขาน้อยอนุบรรพฤษอำเภออรัญญประเทศ
มาถึงวัดสุขสำรานตำบลหนองแวงอำเภอโคกสูงจังหวัดสะแก้ว
ระยะทางยี่สิบสองกิโลเมตรนะคะแล้วก็แวะพักที่วัดแห่งนี้
หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒิโธ หรือบุญชื่นอุ่นเทียมโสมอายุเจ็ดสิบสองค่ะ
ท่านออกทุดงเท้าเปล่านะคะจากวัดพระธาตุจำปาอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม
ท่านปฏิบัติธรรมแล้วก็ออกทุดงเรื่อยมานะคะปีนี้หลวงตาทุดงออกจากบ้านเกิด
อำเภอพลสวรรค์จังหวัดนครพนมตั้งแต่มกราคมตั้งแต่ต้นปีแล้ว
ท่านก็ทุดงไปเรื่อยผ่านจังหวัดสกลนคร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา ปราจีนบุรี
จนมาถึงสะแก้วคุณผู้ชมลองดูระยะทางนะคะเจ็ดร้อยกิโลเมตรแล้วนะคะ
ซึ่งแต่ละวันเนี่ยหลวงตาก็จะเดินระยะทางประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลต่อวันนะคะ
ก็เหมือนในภาพเนี่ยฮะ ใช่ค่ะตามเส้นทางนี้เลยนะคะ
หลวงตาท่านไม่รับปัจจัยค่ะ ไม่รับสิ่งของท่านรับแค่น้ำดื่มนะคะ ใช่ครับ
แต่ถ้าหากว่าน้ำดื่มเยอะมากก็จะให้ญาติโยมไปถวายวัด
ก็เคยบอกเอาไว้ว่าถ้ามรณภาพจังหวัดไหนให้ชาปนกิจที่นั่น
ท่านบอกญาติไว้แบบนี้เลยนะคะ คนก็เลยพูดกันแบบปากต่อปาก
บอกว่าโอ้โหพระรูปนี้นี่ คือท่านออกเดินทุดง ชื่นชมท่าน
ท่านเดินของท่านจริงไม่รับปัจจัยอะไรทั้งสิ้นเนี่ย ใช่ค่ะ
ดักรอกันรายทางเลยละครับ หลวงตาบุญชื่นนะคะ
เกิดที่ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม
ท่านเคยเป็นทหารเกณฑ์สังกัดกองพันธุ์ปืนใหญ่จังหวัดอุดรธานี
เคยร่วมรบในสมรภูมิสงครามเวียดนามเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ปลดประจำการได้เหรียญทหารผ่านศึกนะคะ
จากนั้นแต่งงานสร้างครอบครัวมีลูกสี่คน
พอเลี้ยงดูลูกจนเติบใหญ่มีครอบครัวก็ขอครอบครัวอุปสมบทค่ะ
ช่วงงานพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ครับ
ก็พอเข้าสู่ร่มกาสาวพัฒน์ก็ศึกษาพระธรรม
ท่านจะไม่ศึกเลยนะคะท่านบอกตั้งแต่นั้นเลย
ก็จะออกทุดงตามภูมิภาคต่างทุกปีค่ะ
เพื่อเป็นการปฏิบัติกรรมฐานด้วยนะคะ
เราส่งทีมข่าวของเราคุณปียชาติคงถิ่น
ลงพื้นที่ไปค่ะวัดสุขสำราน
เป็นวัดที่หลวงตาบุญชื่นจะจำวัดในคืนนี้นะคะครับ
หลวงตาท่านก็มีอัฐบริขารติดตัวไม่กี่อย่างค่ะคุณผู้ชม

ตาท่านอายุเยอะก็จะมีปัญหาทางการได้ยินท่านก็ต้องมีเครื่องช่วยฟังนะคะ
นี่คือสิ่งของที่ติดตัวท่านนะคะมีแค่นี้เลยคุณผู้ชม
ก็มีแผนที่มีแปลงสีฟันมีพลาสเตอร์มียารักษาโรค
หลวงตาท่านบอกว่าทุดงออกจากจังหวัดนครพนม
มาถึงจังหวัดจันทบุรีตั้งแต่เดือนตุลาคม
ทุดงเนี่ยเพื่อปฏิบัติธรรมสืบทอดพระพุทธศาสนา

สาเหตุที่ไม่รับปัจจัยรับเฉพาะน้ำดื่มเพียงแค่พอฉันเนี่ยนะคะ
ท่านบอกว่าก็ฉันเพียงแค่ขวดเดียว
ถ้าได้มามากกว่านั้นก็ให้ไปถวายให้วัดต่างดีกว่า
หลง คือเราเห็นวัตถุเขาของเงินทอง แล้วก็ ละออกสาแล้วมันอยากได้ เอาเงินมาถวายแล้วก็ไม่เอาอย่างนี้ เจ้าไปทำอะไรเพราะว่าหลงสมมุติ มันเป็นสมมุติกันทั้งนั้นนะตัวนี้นะ
ถ้าเรายังไปหลงอยู่ตรงนี้ก็ไปไม่ถึงมรรคผลนิพพาน
นะแล้วไม่เอาอะไรสักอย่างในโลกนี้แล้ว
คิดแล้วก็ว่างสบาย
เราไม่ไปยึดติดในวัตถุข้าวของเงินทอง มันเป็นของโลกอยู่แล้วเนาะ
ความสุขทางโลกเราไม่สนใจแล้วต้องการความสุขทางธรรม
ถ้าเราไม่มีอะไรแล้ว ไปเหมือนกับนก มีแต่ปีกกับหางเนี่ย
งบก็ไม่มีกฎก็ไม่มีมีแค่นี้
อยู่บ้านก็แค่นี้อยู่ป่าก็แค่นี้
คุณผู้ชมคะทีมข่าวได้คุยกับผู้ที่ติดตามหลวงตาท่านมาสี่วันนะคะ

เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะคะ
นายนัทธวุฒิสมจันทร์อายุห้าสิบสามก็บอกว่าหลวงตาบุญชื่นท่านย้ำตลอดเลยว่า ไม่อยาก
ให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบจากการทุดง
คือที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวบ้านนำน้ำดื่มไปถวายเยอะมาก
จนต้องเนี่ยค่ะประสานกู้ภัยไปช่วยนะคะเยอะแบบนี้
แล้วก็นำไปมอบให้วัดไปมอบให้โรงเรียนต่าง
เพราะนี่คือมากเกินความจำเป็นสำหรับหลวงตาท่านนะคะ ครับ
ความรู้สึกจากใจผมก็ดีใจนะบอกตรงว่า
ผมไม่คิดว่าพระรูปเล็กองค์หนึ่งที่มาจากที่ไหนไม่รู้
แต่มีคนที่ศรัทธาแล้วก็นำสิ่งของมา
ท่านก็กลับคืนสู่สถานที่ของตรงนั้นเอง
ก็บริจาคตามวัดต่างไปทั้งหมด
วัดไหนได้เยอะก็อยู่ใกล้ก็ได้เยอะไปวันไหนไม่มีก็ว่ากันไป
ก็แบ่งสรรปันส่วนไปเพราะท่านไม่เอาอะไรไปเลย

ได้เพิ่นได้มาเห็นไม่ได้หวังยังทั้งสิ้นหวังจะเห็นเพิ่นซื่อเนี่ย
อยากเห็นอยากรู้อยากอยากรู้อยากเห็นเพิ่นเพิ่นบารมีขอบารมีเพิ่น
เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมหลวงตาบุญชื่น
ท่านก็จะออกบินทบาทตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
ท่านก็เดินทางต่อมุ่งหน้ากลับจังหวัดนครพนม
เดินไปตามถนนอรัญญประเทศนางรอง
ไปที่อำเภอตาพระยาอำเภอสะแก้วระยะทางยี่สิบกิโลเมตร
แล้วก็พักจำวัดที่วัดโคคลานนะคะ
นี่ฮะเส้นทางต่างที่หลวงตาไปนี่
ตอนนี้คนก็รอกราบไหว้ นะครับ ใช่ค่ะ